การนี้ในช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิดก็จริงนะครับ
แต่ว่าดัชนีดาวโจรโจรขโมยเนี่ย
พุ่งพลาดเหลือเกินฮะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อน
เชียงใหม่เกิดอะไรขึ้นเด็กเขาติดกาว

แต่ที่ร้านมีของขายเพียบเลย

ขนมนมเนยไม่เอาเอากาว

เมื่อกี้เอาใส่ลงไปแถวไหนฮะ
กลางเป้าและเขม่าวก้นนิดนึงกึ๊บ

คุณดูใหม่ดูใหม่
ให้คุณนัทพงศ์ดูเวลาน้องเนี่ยเขม่าวก้นยังไง

ให้เข้าใจก่อนเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เด็ก

ขโมยของร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่โจ้เชียงใหม่ฮะ

โหเดินออกไปยังไม่กี่ก้าวก็โดนจับแล้ว
โดนจับคือเจ้าของร้านเนี่ยเขาเห็นจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ตอนเขม่าวก้นที่เข้าวิน
เห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็จับกลุ่มตัวเจ้าของร้านจับเอง
ส่งตำรวจถึงมือตำรวจที่แม่โจ้แล้ว
ตำรวจแม่โจ้ก็มีการอบรมบ่มนิสัยจากนั้นปล่อยไป

ขโมยของแบบนี้เหรอ นะฮะตำรวจก็ยังไม่อ้ำอึ้งอ้ำ ค่ะ
จากหน้าจอทีวีรอบนี้ชมคลิปก่อนไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยอดมชมคลิป
เล่าไปด้วยนี่ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยป้าสมพรบอกคนรู้จัก
คุ้นเคยมันคือลูกค้าไอ้หนุ่ยลูกค้าประจำของป้าสมพร
เหตุการณ์นี้เมืองยะโมโคราชนครราชสีมาไอ้หนุ่ยเห็นแล้ว
สมพรเดินไปหลังบ้านไม่รู้หยิบอะไรไม่ได้สนใจ
หนุ่ยไม่ได้สนใจป้าหนุ่ยสนใจของของป้าทรัพย์สินของป้าคืออะไร
มองไม่เห็นหรอก โทรศัพท์มือถือวางบนแท่น แต่คราวนี้ เอาเอาไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องแบบเข้าวินคราวนี้ใส่กระเป๋ากางเกง
ไม่แล้วป้าไปไหนตั้งนาน ป้าเดินไปหลังบ้านแป๊บเดียวเอง
ใครจะคาดคิดคนคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันลูกค้าประจำ
หนุ่ยจะมาก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายแล้วเอาไปจริงฮะ
นี่คือมือถือวีโว่ประมาณสักสี่ห้าพันเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
ป้ากลับมาเอามือถือหายเปิดกล้องวงจรปิดมาโอ้ไอ้หนุ่ยเอาไป
และงานนี้เจ็บใจขนาดไหนก่อคดีวันพระไม่ละอายต่อบาปเลย
จริงร้านนี้มันอยู่กันสองคนนะฮะก็คือป้านี่ป้าเจ้าของร้าน
มาแล้วป้าสมพรเนี่ยอยู่กับสามีแล้วสามีป้าไปไหนล่ะ
วันพระไปทำบุญนะฮะแล้วป้าเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตามไปทำบุญต่อ
ยังไม่ทันได้ทำบุญฮะเจอคนมาทำบาปกับป้าครั้งนี้ก่อนแล้ว
แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเลยอะ
หกนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่หกกันยายนป้าก็มาชี้ให้ดู
ไอ้หนุ่ยมันทำแบบนี้แต่ว่าเบื้องต้นรูปภัณฑ์สันฐานค่อนข้างชัดเจน
ตำรวจก็บอกว่าไม่มีปัญหาฮะเดี๋ยวจะดำเนินการจับกลุ่มตัวให้ได้ครับ